ไปต่อกันที่เรื่องราวมรดกเลือดกันหน่อยฮะที่จังหวัดนครพนมพ่อเลี้ยงเขาบอกว่าเขาสุดจะอดทนอดกลั้นเป็นอย่างมากเพราะว่าถูกลูกเลี้ยงฮุบที่ดินทำกินไปครับทนไม่ไหวก่อเหตุเอามีดไปฟันคอเมียกับลูกเลี้ยงคอเกือบขาดเสียชีวิตรวมสองศพสุดท้ายเข้ามอบตัวยอมรับกรรมในคุกไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
เหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้สองแม่ลูกเสียชีวิตจมกองเลือดบริเวณหน้าบ้านในอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม
รายแรกนางจิตบับพานอายุ หกสิบแปด ปี ถูกฟันบริเวณลำคอเกือบขาด
มือขวาถูกฟันขาดตรงข้อมือ อีกรายเป็นบุตรคือนายจันทยากรมีบาง
อายุสี่สิบเอ็ดปีถูกฟันต้นคอหวิดขาด
รวมถึงใบหน้าลำตัวมีแผลชะกัน
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายเวทบับพานอายุหกสิบห้าปีสามีนางจิต

นำมีดตะขอยาวหนึ่งเมตรที่ใช้ก่อเหตุไปมอบตัว
อ้างที่ทำไปเพราะนายจันทยากร
พยายามฮุบที่ดินและยังขับไล่เขาออกจากบ้าน
ดุด่ากล่าวหาว่าสร้างปัญหาสารพัด มันไล่แต่ผมหนีครับ
ตลอด ครับก็ แต่ มีตลอด หมู่บ้านนี่ เป็นอย่างที่ได้มาเฮ็ดไล่แรงปานนี้ทั้งสองคนเลยครับ จังเดียวครับมันกำผมผมเคยตีเขาทีหนึ่ง แต่ เขาบอกว่า พอพอโอนให้เขาตั้งแต่โดนโดนแล้วตอนมางอกันแมนอยู่บ่พอครับ ผมโอนให้ ผมกัน ให้โอนไปครึ่งหนึ่ง อยากขอโทษยังเขาจะบอกพอก่อน โอ้ขอโทษหลายๆอย่ามีกรรมมีเวรกันต่อไป
ด้านเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีที่เป็นลูกและหลานของผู้ตาย
ยืนยันว่าคนร้ายจะหันมาฟันเขาด้วย
แต่วิ่งหนีทันไม่อย่างนั้นจะต้องกลายเป็นอีกศพ
และกลายเป็นเหตุฆ่ายกครัวแน่นอน

ยายล้มลง ยายล้มลงแล้วผม มันจะพยายามวิ่งมาฟันผมอีกคนนึง
ผมผมวิ่งหนีแล้วเขาไม่ตามเขารีบกลับไปซ้ำยาย
ซ้ำยายผมรีบกลับไปดูครับไปยืนดูครับตอนแรกขาสั่นครับ

ใจก็อยากช่วยครับแต่ก็กลัว
ญาติยืนยันว่าไม่มีการฮุบสมบัติตามที่ผู้ก่อเหตุอ้าง
แต่ผู้ก่อเหตุต้องการโอนที่ดินให้ภรรยาเองไม่มีการบังคับ
ส่วนลูกชายซึ่งเป็นลูกเลี้ยงก็ยังไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ให้
ไม่หวังให้นายเวทมาขอโทษหรือเคารพศพ

และขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน